มีลีลามีเทคนิคการขายที่แตกต่างกันออกไป

อยู่ท่านี้เลย

ผมไม่กล้าสั่งยำเท้าเลย ใครชอบกินเท้าลุกขึ้นมา

โอ้โหกินเผ็ดไม่ได้ไปหลายวันเลย

อ้าวลีลาเด็ดไม่พอนะ
เขายังอร่อยด้วยถ้ามีโอกาสก็ไปตะเวนกินได้นะจ๊ะ

ที่อยากจะให้ไปกินให้อิ่มน้ำสำราญ
แล้วก็ไปดูน้องบัฟเฟอโลด้วย
โอ้โหเขาบอกว่าน้องทั้งสองคนนี้
น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งซะละเกิน

อยู่ที่จังหวัดชนบุรีไปกินไอศครีม
แล้วก็ไปดูควาย ตลอดกินวันนี้ครับเราไปกันที่จังหวัดชนบุรี
อากาศร้อนแบบนี้ก็ต้องหาอะไรเย็นๆสดชื่นสดชื่นอย่างไอศครีมมาดับร้อนกันสักหน่อยละครับเราขอแนะนำร้านนี้เลยครับ
ร้านกินติ่มดูควาย
ที่นี่นะครับคุณผู้ชมจะได้กินไอศครีม
และได้นั่งชื่นชมน้องควายเผือกสองตัว
ทั้งน้องหนูนาและน้องหนูดีสุดน่ารัก
ไปพร้อมกันอย่างสบายใจเฉิบ
ซึ่งทางร้านเขาได้นำมาต้อนรับลูกค้า
รวมถึงจำลองบรรยากาศชนบทชายทุ่ง
ให้ลูกค้าได้นั่งแบบชิว
ใครที่ชอบทานไอศครีมบอกได้เลยครับว่า

เพราะมีไอศครีมหลากหลายรสชาติ

ไม่ว่าจะเป็นกะทิรวมมิตร
ทุเรียน ชาเย็น เผือก โอลิโอ
ข้าวเหนียวดำช็อกโกแลต
ข้าวโพด วานิลา สตอเบอรี่
มะนาว กาแฟ แคนตาลูป
ชาเขียวและกล้วยหอม
เรียกได้ว่ามาแบบสองสไตล์
ทั้งไทยและเทศเลยทีเดียว
ชอบแบบไหนก็จัดเลยครับ

จะมีหลากหลายรสชาติให้เลือกแล้ว
ทางร้านยังมีขนาดถ้วยให้เลือกอีกด้วยล่ะครับ
ขนาด สี่สิบเก้า บาท ขนาด หกสิบเก้า บาท

ใส่ไอศครีมได้ถึงสิบหกลูก
ไปถามเจ้าของร้านดูดีกว่าครับว่า
ทำไมถึงมีไอเดียทำร้านแบบนี้

เราจะมีควายประมาณร้อยกว่าตัว

ก็ขอยืมชื่อเขามาเป็นกินติมดูควาย
ก็พื้นที่ปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปเยอะค่ะ
แต่เราก็ยังคงคอนเซ็ปต์กินติมดูควายเหมือนเดิม

เราก็ยังมีน้องควายให้ดูสองตัวนะคะ
เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็สามารถเล่นสัมผัสได้
สำหรับใครที่อยากจะแวะไปทานไอศครีม
ที่ร้านกินติมดูควายก็ไปได้กันเลยครับ

หรือถ้าไปไม่ถูกก็โทรไปสอบถามได้ที่เบอร์
เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง หก โมงเย็น
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ